ของเราเนี่ยโอ้ยนะหลากหลายมากเลยวันนี้คึกคักจริงๆ
โดยเฉพาะวงการลูกทุ่งก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปย้อนดูแล้วกันบอกเลยว่าคนลุกทุ่งเนี่ย
เขาหน้าตาดีตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ

ตายอรไทยนี่คนนี้เลยพี่ตายอรไทย
เริ่มกันที่คนนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
ดูซิคนนี้บอกเลยว่ามาสวยเด่นเลยพี่ตายอรไทยนะคะ
ดอกย่าในป่าปูนตายอรไทยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ขึ้นภาพเปรียบเทียบมานิดนึงละกันดูซะหน่อยโอ้โห
เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองค่ะพี่

ยิ้มหยอกเออยิ้มแบบหวาน
ใช่โตมาสวยหวานนะ ดีนะคะ

คุณผู้ชมต่อไปดีกว่ามามามาทายกันนะคะ

ฉันว่าน้องคนหน้าที่ใส่ชุดลายขนมชั้นเนี่ย
ฉันว่าคนขวาที่ใส่ชุดส้ม
กระโปรงชั้นๆนี่เด่นมาเลย เสื้อ ขาวใช่ไหม คุณผู้ชมถูกต้องสีสันจัดจ้านจี๊ดจ๊าดไปเลยจ้า ถูก ต้อง ตัวเล็กกว่าเพื่อนอะคนนั้นใช่ไหม

กระโปรงเขาในวันนั้นกับชุดเขาในวันนี้เฮ้ยสีสันได้นะ
ลักษณะเหมือนป้าชะม้อยข้างบ้านตัดให้ด้วย

แบบนี้เออนะคะคุณผู้ชมต่อไปดีกว่าค่ะ
มาดูซิว่าสาวคนต่อไปนะคะมาดูความน่ารักวัยเด็กนิดนึงแล้วกัน

หลายคนผ่านการเป็นดรัมเมเยอร์กีฬาสีของโรงเรียนมา
เขาเรียกอะไรนะถั่วเขียวอยู่บนสแตนทุกทีเลย
ของคุณใช้ถั่วเขียวเลย

ฉันก็วิ่งไอ้นี่อยู่หิ้วเก็บบอลอยู่

ไม้ดำโดนดำ ตกลง

เอารูปปัจจุบันมาเปรียบเทียบหน่อยสิ

เขาก็สวยแต่เด็กนะโตมาก็ยิ่งสวย
ครบเครื่องอยู่นะครบเครื่องนะคะคุณผู้ชม

ทายกันหน่อยนะคะดูวัยเด็กของสามลูกทุ่งสาวไปแล้ว
ดิฉันขอพาไปย้อนวัยเด็กลูกทุ่งสาวหมอลำกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมนะ
กับคนนี้เลยก็แล้วกันนะคะดูซิว่าใครกัน
ทายไม่ถูกเลยนะแต่ว่าดูว่าเขาสวยโตมาต้องแซ่บแน่นอนเลยอะ ทายทาย
ไทยเป็นหมอลำสุดฮิตเอวเนี่ยแบบว่าพลิ้ว
ถ้าพูดมาแบบนี้ดิฉันรู้แล้วพี่ลำยองหนองหินหา

แม่นอย่างกับตาเห็นถูกต้องจ้า
สุดยอดไปเลยอะเออใช่แล้วค่ะ

โตมาก็เป็นลำยองน้องหิน

ไม่เบรกให้ด้วยนะ
ไม่มีใครเบรกให้ด้วยนะนาทีนี้มา
ฝ่ายหญิงไปแล้วหลายคนมามาขอฝ่ายชายกันบ้างดีกว่า

อันนี้ทีมงานเราเซ็นเซอร์มาให้หรือเขาเซ็นเซอร์มาเองคะ

อันนี้วงการอะไรอะวงการหมอลำด้วยเหรอ

คงเดากันไม่ถูกบอกเลยละกัน

แต่พอโตมาเนี่ยหน้าหวาน
เดี๋ยวฉันต้องไปตามในไอจีแล้วว่าเขาเอารูปหัวใจออกหรือยังตอนนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะต่อกันเลยดีกว่านะคะ

คนนี้บอกเลยนะคะว่าอิสอิสรพงศ์ค่ะ
นี่ไปดูโครงหน้าเขาซะหน่อย

เขาแข่งขันประกวดแข่งขันมาร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย

ปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องหนุ่มลูกทุ่งสุดฮอตแล้วนะคะ
ยังรับราชการด้วยเป็นข้าราชการในกรมศิลปากรค่ะ
หล่อเก่งครบเครื่องจริงนะคะสำหรับอิสอิสรพงศ์คนนี้
อุ้ยมวลขนาดนะ คุณผู้ชม ใช่ ยังมีอีกยังมีอีก เขาเรียวเยอะเลยนะ มีอีกไหนๆมาส่งท้ายวันเด็กแล้วขอตามไปรุ่นใหญ่นิดนึงก็แล้วกันอะคุณผู้ชมให้ทาย อันนี้โฟโฟคิงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ใครอะ เอออะให้ทายให้ทายให้ทาย ดิฉันว่าหน้าเขามีเขา
ยังไงเขา เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่ไม้เหรอ ไม้ไม้พิรมพร ถูกต้อง นักเรียน ถูกเหรอ คนไหนอะคนไหน คนซ้ายสิใช่ไหมนี่ บอก
และมาขนาดนี้ดูเปรียบเทียบหน้ากันโอ้โหบอกเลยว่าโครงหน้าอีสานเก๋ไก่แบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนค่ะโครง
หน้าแบบนี้เงินล้านนะจ๊ะบอกเลยว่า
แซ่บไหม เออ น่า รักทุกๆคนนะแล้วก็โตมาเนี่ยประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยนะคะ ใช่ ค่ะก็ถือว่าเป็น่ การย้อนวัยสนุกสนุกกันละกันนะคะให้ถ่ายเล่นๆกันพี่ ไมค์ก็หล่อตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะเนี่ย ใช เนาะ ใช่อะ เดี๋ยวรอดูภาพเรือนขวัญตอนเด็กๆว่าจะเป็นยังไงช่วง บ่ายๆของวันนี้วายพร้อม ทำลายเพื่อนเสมอ ถูกต้อง ค่ะ ถ้าเพื่อนไม่อัพ ดิฉันมีนะรูปเพื่อนตอนเด็ก เออ สุดยอดมันแคปเอาไว้เร็วมาก